คณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ได้ลงพื้นที่ไปที่ตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดที่จังหวัดเลยนะครับ
พบว่ายังมีการขายสลากรวมชุดแล้วก็เกินราคา
พิจารณาที่จะตัดโคต้าทิ้งทันที
ขณะที่กลุ่มผู้ค้าสลากก็ได้แนะนำ
ให้สำนักงานสลากขายผ่านส่วนกลางนะครับ
เพื่อกระจายสลากให้ถึงมือผู้ค้าตัวจริง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
กลุ่มผู้ค้าสลากรายย่อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
เข้าร้องเรียนกับคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือบอร์ดสลาก
ระหว่างลงพื้นที่ตลาดค้าสลากออยเจมส์
ตลาดกลางค้าส่งสลากที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอวังสะพุง
เพื่อเก็บข้อมูลหลังออกหลักเกณฑ์ใหม่

และไม่ให้นำสลากไปรวมชุดขาย
ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่ทำให้สลากเกินราคา แปดสิบ บาทต่อฉบับ
ผู้ค้าต้องการให้บอร์ดสลากควบคุมราคาขายส่งของยี่ปั๊วซาปั๊ว

เพราะปัจจุบันต้องซื้อสลากรวมชุด
เฉลี่ย แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า บาทต่อฉบับ
ทำให้จำเป็นต้องนำไปขายต่อเกินราคาที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาทต่อฉบับ
ทางออกที่ดีที่สุดที่ทางผู้ค้าสลากรายย่อยเสนอให้กับสำนักงานสลาก
คือการที่จะนำสลากนั้นมาขายเองผ่านทางส่วนกลาง
แทนการขายสลากผ่านทางระบบในโครงการสั่งซื้อสั่งจองสลากค่ะ
เพื่อทำให้ผู้ค้านั้นได้รับสลากถึงมือทุกราย
และไม่จำเป็นต้องพึ่งสลากรวมชุดอีกต่อไป
แม่ค้าสลากรายย่อยกลุ่มนี้เป็นหนึ่งในผู้ค้าสลาก หนึ่งแสนสองหมื่น ราย
ที่ไม่สามารถสั่งซื้อและจองสลากล่วงหน้าได้ สามถึงสี่ งวดแล้ว
จึงต้องหันมาพึ่งพายี่ปั๊วและซาปั๊วเพื่อรับสลากไปจำหน่าย
จึงเรียกร้องให้สำนักงานสลากเพิ่มจำนวนสลากเป็น สิบถึงยี่สิบ เล่ม
เพราะจำนวนสลากที่จัดสรรให้ห้าเล่มไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพ ไม่มีการรวมชุดถ้าไม่มีรวมชุดจริงๆถ้ามีแต่หวยเล่มพวกเราก็ขาย
บอร์ดสลากยอมรับว่าตลาดค้าส่งแห่งนี้ยังมีการรวมชุดสลากขาย ห้า ฉบับ ห้าร้อย บาท
ทั้งที่รับซื้อจากสำนักงานสลากในราคาส่วนลด เจ็ดสิบ บาท หกสิบ สตางค์ต่อฉบับ
จึงจะนำข้อมูลมาตรวจสอบเพื่อตรวจจับและปรับผู้ค้า
เนื่องจากการตรวจจับต้องกระทำซึ่งหน้า เช่นการล่อซื้อและต้องพิสูจน์ทราบด้วย
หากพบว่าเป็นผู้ค้ารายย่อยสลากนำไปขายต่อโดยไม่ขายเอง
และนำสลากไปรวมชุดขายเกินราคา แปดสิบ บาทต่อฉบับ
จะตัดโควต้าหรือตัดออกจากระบบทะเบียนในโครงการสั่งซื้อและจองสลากล่วงหน้า
หลังตัดโควต้าผู้ค้ารายย่อยในจังหวัดเลยไปแล้ว สิบ ราย
และหากพบว่าเป็นสมาชิกสมาคม มูลนิธิองค์กร
จะเตือนก่อน สาม ครั้งก่อนตัดโควต้าสลากของสมาชิก
และจะนำสลากของสมาชิกมาจำหน่ายในโครงการสั่งซื้อและจองสลากล่วงหน้า
โฆษกสำนักงานสลากเชื่อว่ามาตรการที่เข้มงวด
จะทำให้สลากกระจายถึงมือผู้ค้าตัวจริงเพิ่มขึ้น
จากปัจจุบันโครงการสั่งซื้อและจองสลากล่วงหน้า
มีผู้ค้าได้รับสลากประมาณ หกหมื่น ราย
หรือร้อยละสามสิบ จากทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น ราย
มีผู้ค้ากว่าอีกหนึ่งแสนราย
หรือร้อยละหกสิบที่ยังไม่ได้รับสลาก

และคนที่เข้าถึงนั้นเป็นคนรับช่วง
หรือรับจ้างมาแล้วไปขายต่อ
ดังนั้นสิ่งที่สำนักงานสลากจะต้องตัดก็คือ

ล่าสุดสำนักงานสลากเตรียมพิจารณาเพิ่มเติมว่า
จะต่อสัญญาของผู้ค้าสลากรายย่อย
นิติบุคคลจำนวน ห้าร้อย รายหรือไม่

ซึ่งถือว่าผิดเงื่อนไขในสัญญา
โดยการต่อสัญญาของผู้ค้าจะเริ่มในเดือนธันวาคม